ชัดเจนครับใบแดง

แถวสองยิงตรงนี้ยิงโอ้ชนเสาไปเลยทำทีเอาละครับมาแล้วครับ สาม
ต่อสามครับดูอีกครั้งครับจังหวะที่มา
ตรงกลางครับคืนมายิงเนี่ยไปฉลับแล้วมาเข้าทางของแล้วไปโอ้โหไปสกัดเข้าประตูตัวเอง